เอาไปดูเรื่องนี้ฤดูบ๊วยค่ะ

นี่ถ้าเกิดคุณคุณดองเพื่อการค้าขายอะค่ะผิดแน่นอน ที่บ้านนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าดองไว้กินเองอะ เนี่ยเมื่อก่อนเราไปบ้านเพื่อนเราจะ ยังไงไหนเล่า
โดยระบุบอกว่าสืบเนื่องมาจากว่า
มีคนถามเข้ามาเป็นจำนวนมากเลย
ก็เลยมีการอธิบายเพื่อความชัดเจนของทุกคนนะคะ
แล้วก็เคยเรียนรู้อบรมมาหลายครั้งแล้ว
มีความสนใจเกี่ยวกับสุราจนเปิดร้านจำหน่ายสุรานะคะ
ทีนี้เขาก็เน้นสุราจากญี่ปุ่นพวกอูเมชูสาเก
รวมไปถึงสุราชุมชนที่มีเอกลักษณ์อีกจำนวนนึง
เรียกว่าขายของที่มีใจรัก
ไม่ได้ขายของที่ขายง่ายขายคล่องเขาว่าอย่างนั้น
ในวันเกิดเหตุนะคะเขาก็เอาบ๊วยมาดองเหล้า
เพื่อที่จะทดลองสูตรต่างในฤดูหน้าบ๊วยเนี่ย

แต่เนื่องจากว่าประมาทเกินไปมาดองอยู่ที่ร้านนะคะ
เพราะว่าจะได้มีลูกน้องมาช่วยเขาทำ

เจ้าหน้าที่ปราบปรามของสรรพสามิตร
เข้ามาขอตรวจใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นงานปกตินะคะ
ถ้ามีใบอนุญาตเรียบร้อยเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย
แต่พอดีว่ากำลังดองบ๊วยอยู่
กรณีนี้ถูกข้อหานะคะ
เปลี่ยนแปลงน้ำสุราเพื่อการค้า
เพราะว่าเขาทำอยู่ในร้านขายสุรา
ไม่ว่าคุณจะขายหรือไม่ได้ขาย
ก็ถือว่ามีเจตนาทำเพื่อขายเอาไว้ก่อนเลย
ในข้อหานี้คุณโดนปรับนะคะไม่เกินห้าพันบาท
อกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการนำสุรามาเทใส่โหลดอง
ก็โดนข้อหาเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุ
เพื่อการค้าอีกก็มีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท

แล้วถ้าสมมุติเราทำเหล้าบ๊วยไว้ที่บ้านล่ะ
อันนี้ไม่ถูกข้อหาทั้งสองอย่างเลยนะคะพี่
เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อการค้า
แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะไม่โดนข้อหาอื่นหรือไม่
อ้าวไม่ตอนนี้เขาถึงบอกว่า

เนื่องจากเขาบอกว่าเราควรจะมีแบบรัฐกฎหมายใหม่เหมือนกัน

คือเราเชื่อว่าหลายคนก็จะเนี่ยสุราพื้นบ้านเอ่ย

เขาก็เลยบอกว่านายกก็เลยบอกว่ามันไม่ปลอดภัย

ก็ใช่ไงเขาถึงบอกว่าวันหนึ่งอะคือ ไม่หมายว่าถ้าถ้าขาย
คือเขาจะมีอย่างนี้เนื่องจากตอนนี้ผลผลิตที่ทางเชียงใหม่
จะมีบ๊วยหนึ่งกิโลน้ำตาลกรวดแล้วก็ หมายถึงให้เอาไปทำเอาเอง

บางคนหมักกว่าอร่อยกว่าญี่ปุ่นอีก

ทำแล้วเขาบอกว่าส่วนสุราอะไรพวกนี้ก็

ว่าจะไปโดนเข้าข่ายในกรณีอะไรหรือเปล่า
เพราะอย่างอันนี้คือเขาโดนข้อหาแบบ

อีกข้อหาหนึ่งคือเปลี่ยนแปลงภาชนะบรรจุ

เลยพอไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าขายส่วนผสม
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา